จุบันนี้โอ้โหต้องบอกว่าซุปตาตัวจิ๋วเนี่ยแจ้งเกิดกันเป็นว่าเล่น
ว่าจะเป็นน้องมะลิลูกสาวตัวน้อยของคุณปอทฤษฎีนะคะ
หรือจะเป็นน้องเป่าที่ตอนนี้ฮอตขึ้นหิ้งหนักมาก
และล่าสุดคลื่นใต้น้ำกำลังมาแล้วนะคะ
สำหรับน้องชูใจลูกสาวตัวน้อยของคุณพ่อ
กำลังน่ารักความน่ารักสดใสฟุ้งฟิ้งเลยนะคะ

รวมไปถึงหนุ่มฮั่นอิสริยะอิสริยะและหนุ่มเกรทด้วย
ขอเป็นแฟนคลับติดตามความน่ารักสดใสของน้องด้วยนะจ๊

จะขอพาแฟนบุกไปถึงบ้านคุณพ่อแรปเปอร์
เพื่อพูดคุยแล้วก็ชมความน่ารักของครอบครัวนี้กันค่ะ
คือคนรักคนเอ็นดูลูกก็ก็ เราก็ยินดีอยู่แล้วนะครับ
แต่ก็คงไม่ได้กะให้เป็นซุปตาหรืออะไร

เราก็รู้สึกว่าเขาเขารักเขาเอ็นดูก็เหมือนพี่น้อง

ตอนนี้ก็จะมีพวกลงรูปในโซเชียลกับกับเดินแบบบ้างอะไรเงี้ย
งานเป็นงานเดี่ยวของน้องหรือว่าคู่กับคุณพ่อ ส่วน

ไม่ได้กะจะให้อยู่ในวงการครับ
ผมว่ารายกงรายการรับจนเขาสามขวบก็ว่าจะเลิกละ
ก็ว่าจะให้ไปเรียนหนังสือแล้วเพราะว่ามันไม่ใช่วัยทำงาน
คือผมอยากให้ลูกเรียนหนังสือ
และใช้ใช้ชีวิตให้มันเป็นเด็กปกติมากกว่า
พัฒนาการดี อีกนี้ก็สุวรรณ จะแบบปนๆกัน

เป็นเมืองฝนไทยกับเจ้า จะพูดแบบแม่เดินไปทางปูน
เราใช้ภาษาเหนือเป็นภาษาหลักที่บ้านนะครับผมครับ

เวลาถามว่าอร่อยไหมให้ตอบว่าลำ

แต่ว่าเพียงแต่พ่อแม่ชอบฟังเพลงอยู่แล้ว
ก็จะเปิดเปิดเพลงอย่างที่เราชอบใช่ไหม ใช่

หลักใหญ่คือทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองมีความสุข
และไม่ไม่เดือดร้อนคนอื่นไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น
และช่วยเหลือคนอื่นแค่นั้นพอ
เราไม่ได้หวังว่าเขาจะต้องเป็นอะไรเลย
อะไรที่มันเหมาะกับเขาเขาก็เป็นอย่างนั้น
นี่แหละนะคะคือความน่ารักของครอบครัวของคุณก๊อฟนะคะ
คือต้องบอกว่าตอนนี้น้องกำลังเริ่มที่จะมาแรง

แล้วก็รวมไปถึงข้อคิดดีแนวคิดดีในการเลี้ยงลูก